คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของกิจกรรมในโรงเรียนนะคะ
เวลามีงานกีฬาสีมีงานกิจกรรมสนุกสนาน

เขาเรียกว่าแบบจัดให้เต็ม

ขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ทาตาอะไรเงี้ยบางมากเบามากไม่ผ่าน เหมือนไม่ได้แต่งเลย ทาปาก เป๊ะมากเนี่ย เออเบาไป

คืออันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้บูลลี่

กันไว้ก่อนขออนุญาตออกตัวแต่แต่งแบบนี้ ไปไป ละครงิ้วที่ไหน
ครับ คุณ
มันเป็นการเติมสีให้

ทนนาน มันอ่อนที่ไหนแล้วได้ชัดขนาดนี้
บอกแล้วว่าปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
กว่าจะถึงตอนแข่งมันก็อ่อน
เออนี่มันเป็นงานเข้าใจอะ
งานกลางแจ้งไงคุณจะมาแต่งจืด

เออให้มันเห็นชัดไปเลย

เดี๋ยวมันก็จะอ่อนลงมาพอดีพอดีเอง

ก็น่ารักดีนะเพื่อนเขาหยอกกัน

เหมือนไม่ได้แต่งเลยลองเอากระจกมาสิ

ก็แต่งอยู่นะ นี่ก็อ่อนนี่ก็เหมือนไม่ได้แต่ง
คุณเคยเคยแต่งหน้าอ่อนไหม เคย ทำไม